พาทีมหมูป่าออกจากถ้ำนะคะถือว่าตอนนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
แล้วก็เมื่อสักครู่คุณผู้ชมค่ะมีรายงานเข้ามาจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่าบริเวณหน้าถ้ำหลวงตอนนี้
มีรถพยาบาลวิ่งออกมาจากบริเวณปากถ้ำหลวงหนึ่งคัน
แต่ยังไม่สามารถยืนยันแล้วก็ระบุได้ว่า
นี่ค่ะคุณผู้ชมว่ามีสมาชิกของทีมหมูป่าออกมากับรถพยาบาลคันนี้ด้วยหรือไม่อย่างไร
ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะเข้าไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

บริเวณปากถ้ำเนี่ยมีรถตู้เพิ่มเติมจอดรออยู่ที่ปากถ้ำอีก
ค่ะแล้วก็รถแต่ละคันจะมีสติ๊กเกอร์หมายเลขติดไว้ที่ข้างรถด้วย
แล้วก็รถที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นหมายเลขรถคันที่ห้า
แล้วก็ผู้สื่อข่าวยืนยันมาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะรถคันนี้ที่ออกมาจาก
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนมีสมาชิกทีมหมูป่าอาคาเดมี่คนที่ห้า
ออกมากับรถคันนี้ด้วย
และก็เป็นข่าวดีอีกหนึ่งครั้งสำหรับปฏิบัติการพาทีมหมูป่าออกจากถ้ำ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าปฏิบัติการครั้งนี้ประสบผลสำเร็จนะ
นี่คือภาพที่เราพยายามจะตั้งตารออยู่นะคะ
แล้วเราก็ต้องรออีกว่าอีกสองคัน
ซึ่งจอดอยู่ที่บริเวณปากถ้ำ
รออยู่เนี่ยคือรถที่รออีก สองถึงสาม คนหรือไม่
เพราะว่าการปฏิบัติการแต่ละครั้งมีการแบ่งโดยคร่าว
ก็จะเป็น สี่ สี่ สี่ หรือ สี่
นี่นะคะเขาก็มีการประเมินว่าวันนี้น่าจะออกมาอีกชุดหนึ่ง
น่าจะเท่ากับเมื่อวานเลยก็คือสี่คน
เอาล่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเช่นเคยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีทุกอย่างข่าวทุกอย่างก็ต้องกลอง
กลองมาจากศูนย์อำนวยการร่วมหน้างานพบ.
ก็คืออดีตผู้ว่าราชการเชียงรายจะเป็นคนแถลงเท่านั้น

พร้อมที่จะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบด้วย
แล้วก็มีรายงานเข้ามาค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกว่าบริเวณหน้าถ้ำหลวง
ตอนนี้นอกจากรถหนึ่งคันรถพยาบาลหนึ่งคันที่ออกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมอีกจำนวนหนึ่ง
แต่ยังไม่สามารถระบุได้นะคะว่าสมาชิกหมูป่าจะออกมาจากถ้ำล็อตที่สองเนี่ยจำนวนกี่คน
ค่ะสำหรับการลำเลียงเนี่ยนะคะก็มีการพอมาถึงบริเวณโถงหนึ่ง
จะนำทีมหมูป่าขึ้นเปรย์
และหลังจากนั้นนะคะจะมาขึ้นรถซึ่งจอดอยู่ที่บริเวณปากถ้ำเลย
และหลังจากนั้นรถที่ประจำหมายเลขหนึ่งถึงสิบสาม
จะขับไปที่บริเวณโรงพยาบาลสนาม
ห่างออกไปไม่ไกลตรวจร่างกายเบื้องต้นก่อน
พอตรวจร่างกายใช่ค่ะพอตรวจร่างกาย
เสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้นรถตู้อีกหนึ่งครั้ง
ถ้าอาการไม่เป็นระดับสีแดงหรือสีดำ
ก็จะขับตรงไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เลย
แต่ถ้าค่อนข้างหนักอาจจะเป็นสีแดงหรือว่าสีดำเนี่ยนะคะ

จะไปส่งที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์บริเวณใกล้ๆกับอบตโป่งผา
เพื่อขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ให้เร็วขึ้น
เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องมีการเตรียมความพร้อมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นดินก็ดีเรื่องของการจราจร

เรื่องของการนำฮอลขึ้นเฮลิคอปเตอร์ขึ้น
ทุกอย่างต้องพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์